ผู้เสียหายท่านเนี้ยเธอเป็นสาวประเภทสอง
คือมีคนร้ายแอบเข้ามาในห้อง
แล้วคนร้ายคงตั้งใจจะแค่ชิงทรัพย์ในตอนแรกนะ
ผู้เสียหายเขาให้หมดเลยนะให้เงินให้มือถือให้อะไร
แต่พอคนร้ายรู้ว่าผู้เสียหายเธอเป็นสาวประเภทสอง
คนร้ายมันยังไงรู้ไหมขอมีอะไรด้วย
ล้วงนั่นล้วงนี่จะจับเธอถอดเสื้อผ้า
แต่ต้องบอกเลยว่าเธอไหวพลิบดีมากนะคะ

ใจเย็นพี่ไหนก็ไหนแล้ว
หาถุงยางอนามัยก่อนเดี๋ยวติดโรค
เธอก็ทำทีหาอยู่ในห้องคนร้ายเผลอ

วิ่งหนีพลวดออกมาเลยเธอก็เลยรอดนะคะ

เจ็บที่ข้อเท้าขวาเนี่ยค่ะ
อพาร์ทเมนต์นี้อยู่แถวถนนเทพรักษ์

เป็นพื้นที่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนตอนตี๓
ตีสามกำลังหลับเพลินเลยอะพี่อุ๋ย คนร้ายเป็นผู้ชายอายุไม่น่าจะเกินสามสิบ ใช่ครับ
พุ่งเข้ามาเอามีดจี้
ขู่เธอว่าอย่าเสียงดัง

ถ้าไม่ให้เดี๋ยวเรียกเพื่อนขึ้นมาอีก
เธอให้หมดเลยนะให้เงินไปสองร้อยให้มือถือให้อะไร
ไปไปมามาไม่ใช่จะเอาแค่ทรัพย์สิน
ถามเธอเลยว่าเป็นสาวประเภทสองใช่ไหม

โอ้โหขอมีอะไรด้วยค่ะ

พยายามจะจับเธอถอดเสื้อผ้า ครับ

ขอหาถุงยางอนามัยก่อนเดี๋ยวจะติดโรค

เธอรีบจนตกบันไดข้อเท้าขวาเธอเลยพลิก

พอกลับเข้าห้องคนร้ายกระโดดหนีทางระเบียงหลังห้องไปแล้ว
นะคะ มันก็เริ่มมันก็ถามว่าหนูเป็นกระเทยสักพักมันก็เริ่มเอาไฟฉายส่องหน้าหนูแล้วคราวเนี้ยมันก็เริ่มมันก็ถามว่าหนูเป็นกระเทยหรือเปล่าหนูก็บอกว่าใช่แล้วสักพักมันก็เริ่มลวนลามลวนลามหนูแบบเริ่มเอามาล้วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เหมือนมีข้อแลกเปลี่ยนว่าเนี่ยขอมีอะไรด้วยได้ไหมแต่ว่า
ไม่ทำอะไร สัญญาว่าจะแบบจะไม่ทำอะไรจะเอาเงินไปแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็แบบว่าถอดกางเก
งหนูก็เลยแบบว่าต้องเป็นต้องแกล้งพูดว่าเนี่ยเออไม่มีถุงยางไม่มีอะไรไม่มีเจลหล่อลื่นอะไรอย่างนี้หรอทำเป็นแบบแกล้ง

ทำเกณฑ์หาของนู่นนี่นั่นระหว่างนั้นหนูก็หันไฟฉายไปทางมันหนูก็เลยพอจำรูปร่างลักษณะมันได้ว่ามันเป็นยังไง ตำรวจก็ไปตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดนะคะตรงระเบียงทางเดินหน้าห้อง
มันไม่มีภาพความผิดปกติอะไรตำ
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะปีน
ขึ้นมาทางระเบียงหลังห้องเข้ามาทางด้านหลัง
แล้วงัดเข้ามา ใช่ นี่ตรงนี้นะฮะ

ทางออกน่าจะมาทางด้านหลังอะแอบเข้ามาทางด้าน

ห้องนะคะ ก็จะเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ โอ้โห ครับ